สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะเจอหน้ากันเป็นประจำทุกวัน
แสดงว่ามีเรื่องเมาส์ทุกวันเลยนะคะโดยเฉพาะวันนี้
บันเทิงไทยรัฐของเรามีแขกรับเชิญด้วย ค่ะคุณผู้ชม
เป็นทีมสารแน สารแน Love You สารแน Love ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเจอทีมสารแนเรามาสารแนเรื่องนี้กันก่อน
เรื่องนี้มันแซงทางโค้งฟิวมาอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอน
โอ้โหสไลด์กับมึงอีกดิฉันสไลด์อยู่ว่ามีเพื่อนคนไหนอันฟอร์ดิฉันบ้าง
ตายแล้ว เห็นดิฉันหรือเปล่าไม่เห็นแล้วใช่ไหม รู้สึกร้อนตัว

นี่จะพูดเรื่องของเจนนี่นะฮะหลังจากที่หลายคนทราบเรื่องกันไปแล้วว่ามีการเลิกรากันจริงๆกับกึ้งนะคะ
แต่ประเด็นนี้หลายคนยังไม่ได้ติดใจอะไรมากมายมาติดใจอยู่ตรงที่เพื่อนรัก
กลายเป็นว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าสาวเจนนี่เนี่ยอันฟอลโลวุ้นเส้นวิริธิพานะคะรวมไปถึงคริสหอวังอีกคนนึงด้วย
แม้ว่าเธอเองจะไม่เปิดเผยสาเหตุที่ทำให้มิตรภาพอันยาวนานเนี่ยมันแตกร้าวลงไป
แต่ว่าคำตอบในการสัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้พูดเลยได้ว่าสื่อตายรอบวงเลย
ทุกคนเงียบทุกคนอึ้งในคำตอบของเจนนี่นะคะ
ส่วนจะตอบว่ายังไงอะเดี๋ยวไปฟังกันยาวๆเลยค่ะ มันเกี่ยวกับที่แบบคุณเส้นไปสนิทกับผู้หญิงคนไหนหรือว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า อันนี้พี่ๆรู้เอาเองเนอะเจนขอไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันเจนนี่เป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเยอะ แต่ถ้าเจนนี่ใช้คำว่าเพื่อนกับใครเนี่ยคือเจนนี่ให้
เกินร้อยเจนนี่ว่าโตมาระดับหนึ่งแล้วคำว่าเพื่อนเราต้องรู้ว่าคำว่าเพื่อนคืออะไรอะ
แล้วก็เจนนี่เองเจนนี่ก็เป็นคนที่ชัดเจนกับเพื่อนทุกคน
พี่ลองกลับกันเนอะแล้วก็ลองเป็นแบบว่าเอาใจเจนนี่ไปใส่ในใจพี่เอง
คือมันมันมันเสียความรู้สึกหมดเลยอะค่ะความรู้สึกดีไม่ได้สร้างขึ้นมาได้ง่ายอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเจนขอถอยตัวเองออกมาจากเหตุการณ์ตรงนี้ดีกว่า
คิดนานค่ะแล้วก็รับรู้รายละเอียดมาเยอะพอสมควร
ก่อนที่จะทำทุกอย่างคือเจนนี่คิดดีแล้ว
เจนนี่ถึงจะทำเจนนี่ไม่ใช่เด็กที่เหมือนกับแบบอยู่ปฐม

คบกันตั้งแต่เด็กอะค่ะก็รู้สึกเสียใจ
คือคำว่าเพื่อนมันเหมือนมันมากกว่าคำว่าแฟนนะคะ
มันคือทุกอย่างไม่ว่าเราจะทุกข์ไม่ว่าเราจะสุข
คือเรารู้ว่ายังไงมันก็ไม่มีคำว่าเลิกกันนะคะ
ณวันนี้คือเจนก็ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

อย่างที่เจนบอกพี่แล้วเจนว่า
ถ้าทุกคนรับรู้เรื่องราวจริง
แล้วจะเก็ตเองว่าทำไมเจนนี่ถึงเป็นแบบนี้

ถามเหตุผลตรงนี้ไหมคะว่า

แต่ว่าประโยคที่ได้รับกลับมาก็

แต่เจนไม่แน่ใจว่าวุ้นคิดกับเจนเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ประโยคนี้สะเทือนทั้งวง

อย่างสาวเจนนี่นานาแอนอลิชาพอลล่า

อยู่ร่วมเฟรมกันล่าสุดก็นานนานนะฮะ

ในวันงานเบบี้ชาวเวอร์ของคุณแม่เจนสุดา

เหล่าคุณแม่เขาพาลูกมาเจอกัน
ก็ไม่มีวุ้นเส้นแล้วก็คริสต์มาร่วมกวนด้วย

ก็ไร้ความเคลื่อนไหวมาเป็นปีแล้วนะ
ส่วนสาววุ้นเส้นเองวันนี้ก็มีคิวออกงานอีเวนต์ตอนเย็น
อะไรช่างประจวบเหมาะกันซะเหลือเกินนะคะ
ก็คงได้เคลียร์ความจริงจากฝั่งของเธอบ้างนะคะ
มีปัญหาอะไรจนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวกันไปแบบนี้ค่ะ

ว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุอะไรที่ทำให้เจนนี่ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว

แต่ก่อนหน้านั้นเจนนี่ก็พูดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า

ให้คุณนานาไปดูฝั่งของคุณวุ้นเส้นเถอะ

บอกว่าให้นานาไปดูแลจิตใจของวุ้นเส้นเถอะ

แต่ว่าถามว่ารู้สึกยังรักเพื่อนอยู่ไหม

ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูต่อไป

วุ้นเส้นออกงานอีเวนต์ดูซิเขาอันฟอโร่ใจ